คุณดอมคะพึ่งตัวนึงเนี่ยมาต่อยอะ

อันนี้เพิ่งมาแบบเป็นทาง

แล้วพอบินผ่านมาแบบเป็นฝูงพึ่ง
มาเจอคุณตาคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่านั่งอยู่

รุมต่อยค่ะคุณยายแกเนี่ยหนีไม่ได้
ลุกไม่ได้ตาวิ่งลงน้ำ

พยายามจะช่วยเหลือคุณตาคุณยายอะค่ะ

ใช่ค่ะคือโดนเต็มไปหมดเลยอะ
เหล็กในเต็มที่ตรงหน้า
ตามเนื้อตามตัวต่างอะค่ะ

แล้วคุณตาเป็นยังไงคุณตาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

เพราะว่าโดนพึ่งหลวงมารุมต่อย
ต่อยคุณยายยายก็นอนอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ

ต้องช่วยเหลือเห็นคุณยายลุกเดินไม่ไหวหรอก

ขึ้นรถไปแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบ้านตาก
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านสมอโคนนะคะ

รวมถึงอบตสมโคนเนี่ย

คุณตาคุณยายไม่ไหวแล้วจะแย่แล้วเนี่ย

พยายามถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณตาก็พอให้ข้อมูลได้บอกว่าจริงตากับยายโอ้โห

เห็นสภาพที่แบบโดนพึ่งรุมต่อยหน้า
บนรถเนี่ยเรายังไม่เห็นชัดถูกไหม
แต่เมื่อกี้ นี่นี่ภาพนี้ เนี่ย พอซูมเข้าไป

จริงตากับยายนั่งกันอยู่หน้าบ้านนะ
แล้วจู่ฝูงพึ่งหลวงบินมาเป็นทางสีดำ

แล้วพอผ่านมาเนี่ยเจอตายายนั่งอยู่รุมต่อยเลยค่ะ
ตาเนี่ยยังวิ่งได้ก็กระโดดหนีลงแม่น้ำปิงก่อนเลย
และขนาดลงน้ำไปแล้วนะ
พึ่งพวกนี้มันไปจ่ออยู่เหนือผิวน้ำ
พอตาโผล่ขึ้นมาปุ๊บมันก็รุมต่อยต่อค่ะ
จาบอกว่าถ้าเกิดตาดำต่อไปอีกจะขาดอากาศหายใจตาย
ตาต้องฝืนขึ้นจากน้ำวิ่งไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
ฝูงพึ่งมันก็ไล่ตามต่อยต่อยไปเรื่อย
จนเจ้าหน้าที่มาช่วยนะเอาผ้าผ้าดิบคลุมคุณตาก่อน

ส่วนยายเนี่ยถามว่าเอาทำไมยายไม่หนีแบบตาบ้างล่ะ
ยายเป็นคนป่วยยายวิ่งไม่ได้ยายหนีไม่ได้
เป็นเป้านิ่งเลยคุณผู้ชมทีนี้โดนมันรุมต่อยอยู่แบบนี้ค่ะ
ผึ้งอ่านับหมื่นตัวนะครับ บินแบบว่าเป็นฝูงเข้ามาเลยครับ
ผ่านบ้านสองสามหลังแล้วก็เลี้ยวลงมาที่ตายายสองคนนั่ง
คุยกันอยู่ใต้ต้นมะม่วงแล้วพึ่งชุดนั้นก็ลงมาต่อย
ต่อยที่ตายายสองคนตาวิ่งออกจากบ้านนะครับ
แล้วยายเป็นผู้พิการไม่สามารถวิ่งได้
ครับแล้วก็ ตาวิ่งออกมา ลงน้ำแล้วโดด ลงน้ำพึ่งก็ลงไปต่อยแล้วก็โดดขึ้นจากน้ำ
แล้วก็วิ่งไกลจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตร ผึ้งก็ยังรุมต่อย
รถที่เต็มหน้ายายนั้นคือเป็นไมค์เหล็กในของผึ้ง

หน้านะแล้วนี่คิดดูสิวิ่งไปจากบ้านห้าร้อยเมตรอะ
พึ่งก็ยังตามทั้งฝูงแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างอะคุณตาคุณยาย ครับ
อาการตอนนี้นะคะนี่ถ้าเกิดว่าแพ้เหล็กในหรือพิษของมันนะ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะ ใช่อาการจะหนักมากเลย
แต่ถามว่าตอนนี้คุณตาคุณยายเป็นยังไงคุณตาคุณยายปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่
อย่างที่บอกแหละว่าที่พึ่งมากันเยอะเป็นหมื่นตัว
ก็คงหนีไฟป่ามาเพราะว่ามันก็ไปเผารังของพึ่งหลวงอะนะ
น่าจะบินมาจากตรงเขตอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยค่ะ

ถามสถานการณ์ไฟป่าที่พื้นที่ภาคเหนือเป็นยังไงบ้าง
ค่าวัดดัชนีคุณภาพอากาศวัดได้เท่าไหร่
ดสิบสอง อะดังนั้นตัวเลขที่บอกไปมันก็ส่งผลกระทบ
กับการใช้ชีวิตของประชาชนคุณผู้ชมดูภาพฝั่งขวาสิเห็นไหม
ทัศนวิสัยในการมองเห็นเวลาขับรถขับรามันเป็นระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
เพราะว่ามันดูอึมครึมขมุกขมัวไปหมดเลยนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงชาวตาก

แล้วก็เอาใจช่วยคุณตาคุณยายด้วยนะครับ
ขอให้ท่านไม่เป็นอะไรมากแล้วก็หายไวนะฮะ